ชาวบ้านนะเขามาสั่งซื้อพวงหลีดแต่ว่าเป็นพวงหลีดพัดลม
ตอนนี้ยอดขายพุ่งกระฉูดเลยค่ะ
จะได้มีความเย็นสบาย

ทีมข่าวตลอดก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจยอดขายพวงหลีด
ที่ร้านสุรินชาติดีหีบศพ
เป็นร้านขายลงศพและพวงหลีดนะคะ
พิกัดเลขที่ เก้าสิบห้า หมู่ สาม ตำบลดอนตะโก อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
อากาศมันร้อนอุณหภูมิมันสูง
ชาวบ้านเขาก็อยากจะได้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มาช่วยคลายความร้อนอย่างพัดลมนี่แหละ
แต่ทีนี้ซื้อมาใช้เองก็ดีแล้วไง
แต่ว่าคนเจ็บคนตายก็มีทุกวัน
ดังนั้นการที่จะใช้พวงหลีดเนี่ยนะคะให้มันเกิดประโยชน์ก็เลยนึกถึงพัดลม
คุณคณิตถาเจ้าของร้านบอกว่ายอดขายพวงหลีดแบบพัดลมช่วงนี้ขายดีมาก
วันหนึ่งตกวันละสิบห้าถึงยี่สิบตัวเลยนะ
ก็เรียกว่าแซงหน้าพวงหลีดดอกไม้สดและแบบอื่นไปเลย
เห็นว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนนะคะก็เลยขายดีเป็นพิเศษหน่อยนะคะ
ทีนี้เขาไม่ใช่แค่จะเอาพัดลมมาแบบขายเดี่ยวนะ
ก็มีการประดับประดาษดอกไม้ให้มันดูงดงามมากขึ้น
แล้วก็ใช้ดอกไม้ที่เอาไปทำประโยชน์ต่อได้
ไม่ใช่เป็นดอกไม้สด แบบนั้นก็ประดับประดาไปให้มันดูมีความงดงามนะคะ ของมันก็ทำเหมือนเป็นพวงหลีดได้เลยอะ
เหมาะสมกับการที่จะไปมอบเอาไปให้กับเจ้าภาพนะคะ
ซึ่งทางเจ้าของร้านเขาบอกว่ามีพวงหลีดพัดลมตั้งแต่ขนาดสิบหกนิ้ว
ไปจนถึงพัดลมอุตสาหกรรมเลยนะคะเป็นขนาดใหญ่ โอ้ใหญ่

ราคาก็เริ่มตั้งแต่ แปดร้อยถึงสี่พันห้าร้อย บาทนะคะ
เป่าทีนี่คือถ้าเซ็ตผมมาต้องกลับไปเซ็ตใหม่เลยนะไอ้แบบใหญ่ๆนั่นน่ะ จริง เออมันจะได้ คลายร้อน อืมแล้วบอกอย่างนี้นะว่าร้านเขาเนี่ยแรงจัด
คุณก็สามารถสั่งซื้อได้ในราคาที่เป็นธรรมคุณชนะ
คุณอยากจะสั่งซื้อมาเผื่อให้ตัวเองไว้ใช้ไหมคะ
แปดสี่ ห้าหกเก้า หกเก้าสามหก นะคะอันนี้คือคือต้องต้องเหมาะเหมาะคุณมากๆต้องบอกไว้เลย
คุณซื้อเอาไว้เอาไว้ใช้นะในภายภาคหน้าจะ
ต้องร้อนรุ่มนะ

ครบที่เดียวเลยใช่ไหม ได้วางแผนล่วงหน้า ใช่ค่ะ